พื้นที่ที่ใช้ในการทำพิธีทำบุญกลางบ้านจะเป็นพื้นที่ส่วนกลางของหมู่บ้านที่เป็นลานกว้าง
เพราะจะต้องมีการจัดตั้งประรำพิธีสำหรับนิมนต์ให้พระสงฆ์มาสวดมนต์ในพิธีสงฆ์
พื้นที่บ้านตะคุอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาจะนิมนต์พระตั้งแต่ห้ารูปขึ้นไปเพราะถือเป็นงานมงคล
ส่วนประรำพิธีเป็นที่นั่งแนวยาวทำแบบไม่ถาวรเพื่อใช้งานชั่วคราว
หลังคามีลักษณะเป็นเพิงพักซึ่งหลังคาอาจจะมุงด้วยทางมะพร้าวหรือวัสดุอื่นๆที่หาได้ง่ายในท้องถิ่น
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน